ที่เซ็กซี่รุ่นใหญ่ค่ะอย่างพี่ฮันนี่พัดสอนกันบ้างคุณผู้ชมขาหายหน้าหายตาไปไม่นานเท่าไหร่กลับมาอีกทีนี่ ไม่ฉีดแต่ว่ามันหายไปไอ้สิ่งที่ หายไปคือน้ำหนัก ค่ะลง ไปถึงสิบกิโลกรัมภายในสิบเดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับพี่ฮันนี่ของเราเนี่ยตอนนี้ห้าสิบแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะมีฉีดอะไรมาไหมเนี่ย ค่ะ อ๋อ เลิศ

เต็มที่มากกว่า โอ้คนนั้นเขาก็เหมือนประมาณว่า เขาตั้งแต่เขามีครอบครัวเขาก็ไม่ไม่ไม่เข้ามาวงการเลย หลายคนคิดถึงพี่แสงระวี อ่าสำหรับพี่จุ๋มแสงระวีอาจจะไม่ได้ค่อยได้เห็นผลงานเท่าไหร่แต่ว่าพี่ฮันนี่มีให้ได้ติดตามแน่นอนนะคะ โอ้ยัง พี่จุ๋มนี่แมงมุมแมงมุม พี่ฮันนี่มีเสือออกลายมันเลย เมื่อก่อนนี้เขาสองคนนี้เซ็กซี่ขี่กันมาเลยนะ ใช่ค่ะคีตา Missing You ก็ไปติดตามกันได้คอนเสิร์ตเขานะคะ